มีอุทาหรณ์สำหรับคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครอง
ขับรถมอเตอร์ไซค์ไปรับบุตรหลานจากโรงเรียน
แน่นอนหลานก็หิวเด็กก็หิว
ก็ซื้อลูกชิ้นที่มันเสียบไม้ให้เด็ก
แล้วเด็กก็กินตลอดทางที่นั่งซ้อนมอเตอร์ไซค์อยู่

แต่จังหวะที่คนขับมอเตอร์ไซค์ขับไปไปประสบเหตุไปชนกับรถอีกคันหนึ่ง
แล้วไม้ลูกชิ้นมันเสียบเข้าทะลุแก้มของเด็กคนนั้นคุณผู้ชม
โอ้โหน้องนี่ร้องด้วยความเจ็บปวดคือ
ก็เด็กเขาหิวอะนะเขาก็นั่งกินตามภาษาเด็กแต่ไม่คิดว่ารถจะไปชน
ก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมานะครับ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่บริเวณสี่แยกร้านหลงบริการ
จังหวัดน่านนะฮะอำเภอเมืองจังหวัดน่านนะครับ
ซึ่งที่เกิดเหตุเนี่ยพบเป็นรถจักรยานยนต์
แล้วก็นายพลนามวงสองคันนะฮะมีคนบาดเจ็บสาหัสเลย
ก็คือเด็กชายวัยแปดขวบเป็นหลานของในพล
เขาถูกไม้เสียบลูกชิ้นเสียบทะลุแก้ม
แล้วปลายแหลมของมันเนี่ยไปแทงติดอยู่ใต้ลิ้น
โอ้โห โอ้โหคุณผู้ชมคิดสภาพตามไปด้วยนะ
ทางด้านของกู้ภัยช่วยเหลือประถมพยาบาลเบื้องต้น
แล้วก็รีบนำตัวน้องส่งโรงพยาบาลน่านนะครับ
สอบถามในพลก็เป็นตาของเด็ก บอกว่าน้องเนี่ยเรียนชั้นปสอง
ก่อนเกิดเหตุก็ขี่รถไปรับหลานที่โรงเรียน
หลานบอกว่าหิวข้าวหิวข้าวจังเลยนะฮะ
ก็เลยซื้อลูกชิ้นปิ้งให้หลานกินก็พานั่งซ้อนท้าย

ระหว่างนั้นเนี่ยหลานก็อย่างที่น้องมิ้นเล่าให้ฟัง
มือหนึ่งก็จับปลาไปอีกมือหนึ่งก็กินลูกชิ้นไปตลอดทางนะ
กระทั่งไปถึงจุดเกิดเหตุรถของคุณตาเนี่ย
เฉียวชนกับรถจักรยานยนต์อีกคันหนึ่งที่ขับมา
เป็นเหตุให้รถล้มแล้วหลานชายถูกไม้เสียบลูกชิ้นที่กำลังกินอยู่
ลุเข้าไปที่แก้มแล้วก็ที่ใต้ลิ้นด้วยจนบาดเจ็บสาหัสนะครับ
ด้านตำรวจภูทรเมืองน่านก็บอกว่ายังไม่ได้แจ้งความ
ไม่ได้แจ้งข้อหากับผู้ที่ขับรถจักรยานยนต์ทั้งสองคัน
โดยต้องเปิดดูภาพจากกล้องวงจรปิดก่อนในจุดเกิดเหตุว่าใครเป็นคนผิด
แต่ก็อยากฝากเตือนผู้ปกครองให้คำนึงถึงความปลอดภัยของเด็กด้วย
ขณะที่ขับขี่ยวดยานผ่านนะโดยเฉพาะเวลาที่คุณซื้ออาหารให้กับเด็ก
รับประทานบนรถไม่ว่าจะเป็นรถจักรยานยนต์หรือว่ารถรถยนต์ก็ดี
ถ้ามันเป็นวัสดุที่มันเป็นไม้แหลมในกรณีนี้เนี่ยอาจจะอันตรายถึงขั้นกับเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาได้
ก็เคราะห์ดีที่น้องเนี่ยรอดชีวิตมานะครับแต่ว่าถ้ามันเกิดแบบหนักกว่านี้
มันไปโดนลูกตาทำยังไงมันไปโดนส่วนอื่นที่สำคัญมากกว่านี้จะทำอย่างไร
ปกติที่เห็นจริงก็ส่วนใหญ่หักปลายไม้ หักปลายแหลมออกไป
แต่ว่าถ้าเกิดมันรถมันชนกันจริง